ชาวบ้านไปขอโชคลาภจากรูปปั้นฤษีนารอดในวัดล่ามช้าง
แล้วไปไหว้ขอพรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองกันด้วยนะครับ
ไปเลยครับเชียงใหม่ครับกลุ่มชาวบ้าน
แวะไปที่วัดล่ามช้างอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้ฮะ
เพื่อไหว้ขอพรพระเจ้ามุกดอกไม้สมปรัฐนาศรีเมืองเชียงใหม่

สร้างจากดอกไม้แห้งนานาชนิดน้ำหนักสองร้อยกิโลกรัม
แล้วก็ยังไปขอเลขจากรูปปั้นฤษีนารอดนะครับ
อยู่ในท่าเขียนเลขอยู่ที่โคนต้นมะม่วงสองนางอายุหลายร้อยปี
โดยชาวบ้านช่วยกันส่องดูเลขก้านทูบเสี่ยงทายนะครับ

คนตาดีบอกว่าเห็นจ้ะเห็นจ้ะเห็นเลขก้านทูบสามตัว
แต่เนื่องจากในภาพเห็นไม่ชัดผมขออนุญาตอ่านตามที่ ผู้สื่อข่าวแกะส่งมาให้นะ
เจ็ดสามสองนะพูดครั้งเดียว
รูปปั้นฤษีนารอดนี้เดิมถูกพบในอุโมงเจดีโบราณของวัด
จากนั้นนะครับจึงนำมาไว้ที่ใต้ต้นมะม่วงสองนางนี้
เพื่อให้ชาวบ้านไหว้ขอโชคลาภได้สะดวกสะดวก
แม่แต่เจ้ากรรม ไอ้พึ่งมันมาจากไหนไม่รู้มันมาทำรังอยู่
ตอนนั้นทางวัดก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายก็ย้ายรูปปั้นไว้ที่อื่นก่อน

จึงนำรูปปั้นมากลับไว้ที่เดิมแบบนี้ครับ